คนที่ตายเนี่ย คือมันฟื้นขึ้นมามันบอกว่าไงรู้ไหม
มึงฆ่ากูให้ตายถ้ากูไม่ตายล่ะมึงอยู่ยากในโลกนี้
แม่คะแล้วสองคนนี้แม่รู้แม่รู้จักแอ๋มไหมเขาเป็นเพื่อนกันไหม
ไม่รู้จักเลย เพื่อนมาแต่ละคนนี่แม่ก็ไม่เคยรู้ว่าชื่ออะไรชื่ออะไร
แม่ไม่ได้ถามซอกแทรกว่า เพื่อนมาจากไหน ชื่ออะไรแม่ก็ไม่เคยถามลูก
เพื่อนเยอะแต่ละคนนี่มาไม่เหมือนกันไปก็ไปเจอผู้หญิงคนนี้แหละ
ไปรังแก่รังควันมันอะ มันก็ทนเอามันบอกว่าบ้านมันยังไม่เสร็จ
มันทนทุกอย่างเพื่อนคนนี้น่ะมันร้ายนะไม่ใช่ว่าแม่ใส่ร้ายนะลูก
คือมันเคยเล่าให้แม่ฟังแม่ก็เลยบอกว่าอย่าอย่าไปถือเขาลูก
เราไปหาเงินมาทำบ้านไม่ต้องเขาพูดอะไรเราก็ไม่ต้องเอาใส่ใจเขา
เพราะบ้านเราไม่ทันเสร็จ ถ้าไม่มีเปรี้ยวแม่ก็ไม่มีปัญญาทำ
มันก็อยู่แค่นี้ลูก อยู่แค่เห็นเนี่ย
คือแกบอกว่าแกเล่นแกเที่ยวมามากแล้ว
หากว่าแกมีครอบครัว แกอาจจะมาอยู่นี่
แล้วนี่ห้องแม่นะแม่นั่นห้องย่า นั่นห้องพ่อ
เปรี้ยวจะพยายามสร้างให้แม่ให้เสร็จ
ด้วยน้ำพักน้ำแรงของเปรี้ยวเอง

ตอนที่ตอนที่เขาหนีไปนะ เขาก็โทรมาบอก บอกพี่สาวมันอะ
เหมียวดูแลแม่หน่อยนะฝากแม่ฝากพ่อฝากย่า

เขาเลิกกันกับสามีเก่าของเขาตั้งนานแล้ว

แม่คือแม่อยู่บ้านไม่ได้
จิตใจของแม่เนี่ย มันจะแตกสลายเพราะลูกแม่นี่แหละ
คือมันไม่เคยชั่วเคยเลวจากไหน
มันเพิ่งมาเป็นเนี่ยครั้งแรก
ถ้ามันบอกแม่ว่าแม่หนูแค้นคนนั้นคนนี้หนูจะไปฆ่ามัน
แม่ก็ยังจะได้ห้ามมันใช่ไหม นี่มันไม่มีพิรุธอะไรเลย

ให้ลูกมามอบตัวจะสิบปียี่สิบปีสามสิบปีแม่ไม่ว่า
ยังมีวันได้ออกมาอย่าหนีไปแบบนั้น